ไปดูเหตุการณ์ที่เชียงรายกันค่ะ การหายตัวไปจากบ้านของเด็กชายอาเว
อายุสองขวบแล้วก็มีการตามหากันตลอดสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าไม่มีปฏิหารคุณผู้ชมค่ะเมื่อเช้านี้เจอร่างของน้องอาเว
อยู่ในลำทานใกล้บ้านนะคะเมื่อช่วงเช้าค่ะกู้ภัยได้พบร่างของน้องอาเว
หรือเด็กชายชนะทิพย์เชอมืออายุสองขวบสองเดือนค่ะ
น้องเป็นเด็กพิเศษ หายไปจากบ้านที่บ้านดอยล้าน
ตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายตั้งแต่บ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ
ร่างที่ไปเจอเนี่ยติดอยู่ที่ซอกหินในลำทานลักษณะคว่ำหน้า
แล้วถูกกระแสน้ำพัดซัดร่างตลอดเวลา
ก็ต้องเอากระสอบทรายมาวางเพื่อเบี่ยงทางน้ำ
จุดที่พบอยู่ใกล้กับบ้านน้องนะคะ
ญาติมายืนยันว่าเป็นศพน้องจริง
ในสภาพก็คือสวมชุดในวันที่หายตัวไปด้วย
ครอบครัวก็โศกเศร้ามากค่ะโดยเฉพาะพ่อกับแม่ของน้องเนี่ย
ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาแม่ของน้องเนี่ย
นางสาวบูเชอยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นั่งซึมไม่พูดไม่จาญาติญาติต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ญาติให้ข้อมูลบอกว่าจุดที่พบศพเนี่ย
เมื่อคืนก็มาหาตรงนี้แต่ว่าไม่เจอ
แล้วปกติน้องก็ไม่ได้มาเล่นตรงนี้ด้วยค่ะ
ที่หาย เมื่อวานก็หาค่ะแต่ไม่ตรงนี้เลยแต่ไม่เจอไม่ค่ะไม่ปกติแกไม่ออกไปเส้นนี้ด้วยซ้ำ

จะไม่ใช้เส้นทางนี้จะใช้เฉพาะเวลาขี่รถเครื่องขี่รถใหญ่ แต่เวลาเดินไปซื้อขนมเนี้ย
จนถึงตรงนู้นนะคะ
เสื้อสีส้มนี่คือคุณแม่ของ น้องอา เวนะคะเคยค่ะ ย่ครับ
แม่นี่คือยังอยู่ในอาการช็อกอยู่เลยนะคะ
ตัวใกล้ชิดเลยนะคะ แล้วบอกว่าถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้จุดที่น้องตกลงไปที่เป็นลำธารกับพื้น
ที่คนเดินมันสูงมันสูงมากเลยนะคะจากน้องจุดที่น้องตกลงไปญาติบอกว่าก่อนพบน้องอาเวเนี่ยทั้งชาวบ้านครอบครัวผู้เฒ่าผู้แก่
มีการทำพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวอา
ขอให้เปิดทางให้พบร่างน้องในวันนี้
แม่เองเนี่ยไปทำพิธีขอขมาสองครั้ง หลังจากนั้นไม่ถึงสิบนาทีก็เจอร่างของน้องอาเวค่ะ
ข้าเจ้าก็ลงไปงมหลายหลายครั้งมากค่ะหลายครั้งจนแบบว่านับนับไม่ถ้วนเลยค่ะทำพิธีทางศาสนา
พ่อของน้องเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเขามีลูกสามคน
แล้วน้องอาเว่เป็นลูกคนเล็กเป็นลูกชาย
หลังจากหายไปเขาก็หาทุกวิถีทาง
วันนั้นพ่อแม่ออกไปรับจ้างเก็บเม็ดกาแฟ
ก็เลยฝากลูกชายสามคนไว้ให้ย่าดูแล
แล้วก็หายตัวไปคือก่อนหายตัวไป

เนี่ยค่ะพ่อนะคะบอกว่าคืนแรกได้ยินเสียงลูกมาเรียกนะคะ
แล้วลูกก็เข้ามากอดจนตัวเขาเองสะดุ้งตื่นขึ้นมา
เขาบอกว่าปกติลูกไม่ได้ไปเล่นน้ำตรงนั้น
ก็ไม่รู้ว่าตกลงไปได้ยังไงลื่นลงไปหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ก็ยังสับสนว่าลูกลงไปตรงนั้นได้ยังไงค่ะ
ครับ คืนแรก มาอยู่ครับ ผมก็ นอนกับ แฟนนะครับแก บนผืนผ้านะครับแกมากอดผมว่าเรียก เรียกพ่อครับคำหนึ่งนะครับแล้วก็ ผมสะดุ้งตื่นมาเลยครับ
ได้ยินเสียงแล้วที่แรก มันกอดอย่างนี้แหละ
ขอให้ลูกไปดีนะครับถ้าถ้าได้มีจิตขอให้เกิดมา

เสียใจกับคุณพ่อคุณแม่และ ครอบครัวของ น้องอเวด้วยนะคะอืมครับ
ลูกชายคนเล็กของครอบครัวนะคะ
ภูมิกับสพแม่สวยบอกว่าตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น
พบบาดแผลเล็กที่คิ้วด้านขวา
ภายนอกไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
เดี๋ยวจะส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะ
แล้วรอผลชนสูตรที่แน่ชัดถึงจะระบุสาเหตุการตายได้
ตอนนี้ก็ไม่ได้ตัดข้อสงสัยใดทิ้งนะคะ
เป็นไปได้ทั้งอุบัติเหตุแล้วก็การถูกทำร้าย
เดี๋ยวดูผลการชนะสูตรอีกทีค่ะ